คุณผู้ชมเคยได้ยินเชฟกระทะเหล็กถูกไหม

เก่งแต่ต่อไปนี้ไม่ต้องไปพึ่งพาเชฟกระทะเหล็กกันแล้ว
ผมมีมานำเสนอเจอกับเชฟกระทะเด็กหน่อยไหมล่ะ
โอ้

เขานี่ยกกระทะแล้วเขาทำอะไรน่ะ

เด็กนี่ควงกระทะโตขึ้นมาน่าจะต้องควง

อันนั้นคุณเดี๋ยวคุณอย่าคิดว่าทุกคนจะเป็นเหมือนคุณดิ
นี่เขายังเด็กอยู่นะคุณไปชี้ทางชี้โพรงให้เด็กไม่ได้

โอ้พูดแบบเชฟป้อมเลยทีเดียว
ระวังหกเตือนแล้วนะ เออ

เขาจะได้ไปในทางที่เขาฝัน

โอ้โห ขูควงแล้วอาหารไม่หกอะ ไม่ได้ง่ายนะคุณ
ผมเคยทำนะแต่ว่าเป็นผัดอะไรอย่างนี้

โอ้โหทำให้หลายคนได้ทานกัน
ใครอยากทานผมก็ทำให้เขาทานนั่นแหละ
ไม่เคยจบสักทีพูดเรื่องทำอาหารเนี่ยนะ
คือเวลาเรายกกระทะเราสะบัดกระทะ

อะเรื่องต่อไปครับคุณผู้ชมฮะ